ส่วนบรรดาลูกหลานของนักการเมืองนะครับ
ก็เรียกว่าไปรายงานตัวเหมือนกัน
เมื่อวานนี้มีสองคนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ไอติมตอนแรกถูกมองว่า
จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่นการเมือง

เพราะก่อนหน้านี้ไปขึ้นเวทีสัมมนา

แล้วคนก็เลยไปถามนายพิสิทธิเวชชาชีวะ

จะดันคนรุ่นใหม่เข้าสู่เกมการเมืองใช่ไหม

ประชาธิปัตย์จะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในพัก
แล้วหลังจากนี้ก็จะดันคนรุ่นใหม่นี่แหละ

นี่แหละฮะก็คือนายพริษวัชรสิน
หรือว่าไอติมหลานชายของนายพิสิทธิเวชชาชีวะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
ก็ดีกรีปริญญาตรีสาขาปรัชญาการเมืองเศรษฐศาสตร์

ก็เข้าสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติกองประจำการ
สังกัดกองทัพบกผลัดที่หนึ่งเองเลยนะครับ

ก่อนจะรับหมายนัดให้เข้ารายงานตัว

ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ

สิ่งที่อยากทำที่ตรงไปตรงมาโปร่งใสอนาคต

แต่ตอนนี้จะขอเป็นทหารรับใช้ชาติกันก่อนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็
ก็มีคนโจมตีครอบครัวของเขาเหมือนกัน
ก็คือโจมตีนายอภิษฎเวชชาชีวะ
ว่านายพิสิทธิเวชชาชีวะหนีทหารด้วยหรือเปล่า

ไม่ได้ต้องการจะลบภาพของนายพิสิทธิ
มักถูกจมตีเรื่องของการหนีทหาร

ผมไม่ได้มองว่าเป็นการลบภาพนะครับก็เรื่องของกรณีคุณอภิสิทธิ์ผมว่าก็ตัดสินไปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็เราก็เห็นกันแล้วเรื่องนี้ผมก็เป็น

ขอทำหน้าที่ในการรับใช้ชาติก่อน
ที่จะทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด

จะมีแนวคิดทางการเมืองตรงกันหรือไม่
ส่วนที่จะได้ลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่กับพักและประชาชนว่า
จะสนับสนุนตนหรือไม่นั่นเองนะครับ
ก็เป็นการตอบคำถามของไอติมเขานะฮะ
จบที่เดียวกับคุณอภิษฎเลย
แล้วก็จบการเมืองเศรษฐศาสตร์ด้วยนะนะครับ
อีกคนหนึ่งนะฮะก็คือลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็กของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ลูกชายคนเล็กนี้ชื่อว่านายเสรณีชาญวิรากูล
เป็นนักธุรกิจหนุ่มเมื่อวานี้ไปที่โรงเรียนวัดดอกไม้
แขวงบางโพงพางเขตยานาวากรุงเทพนะครับ
เพื่อที่จะรายงานตัวการเกณฑ์ทหารประจำปี สองพันห้าร้อย
ไปแต่เช้าเลยนะฮะแล้วก็เข้ายื่นสิทธิ์ขอผ่อนผันครั้งที่๓

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจรับเอกสารไว้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ

ตั้งใจมาผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเป็นครั้งที่๓
เพราะว่ายังติดเรื่องการศึกษาปริญญาตรี

ก็ตั้งใจจะเรียนให้จบก่อน
และก็จะมารายงานตัวเกณฑ์ทหารในปีหน้าต่อไปนะครับ
ลูกหลานของนักการเมืองสองคนเมื่อวาน